อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีคนร้ายมาบุกยิงสองสามีภรรยาที่หน้าบ้านที่จังหวัดลำปาง
ทีนี้ลูกของคนตายก็เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นเพื่อนบ้าน
เพราะว่ามีปมขัดแย้งกันอาจจะเป็นเรื่องที่ดิน
แต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อนบ้านคนนั้น

แล้วก็บอกว่าเขาคือคนที่ยิงสองสามีภรรยาจริง

แล้วก็ศพของสองสามีภรรยาตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบการเสียชีวิต
โอ้โหถูกกระหน่ำยิงเป็นสิบนัดเลยนะฮะ
ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายมาลอบยิงสองสามีภรรยา
คือนายสุธีบุญยอยอายุหกสิบเจ็ดปี
และภรรยาคือนางอนงที่พามาอายุหกสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตอยู่บริเวณโรงรถที่ตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ
ทีนี้ลูกของคนตายก็ตั้งข้อสงสัย
ว่าเพื่อนบ้านชื่อว่านายโดมอายุเจ็ดสิบหกปีจะเป็นคนก่อเหตุ
ลูกให้ข้อมูลแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยในโดมคนนี้เนี่ยนะ
เคยมาทะเลาะกับพ่อแม่หลายต่อหลายครั้งแล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปมเรื่องที่ดินทำกิน
แล้วในโดมหรือว่าตาโดมเนี่ยเคยมาขู่ทำร้ายด้วย

ชุดสืบสวนสพแม่เมาะแล้วก็ตำรวจกองปราบราม
ก็เอากำลังพร้อมกับอาวุธลงพื้นที่
ไปตามตัวตาโดมคนนี้ที่เขาปูเลย
ห่างจากหมู่บ้านสักสองกิโลนะคะ
คือไปสืบทราบมาว่าเมื่อเช้าวันที่
ยี่สิบสอง ก็คือเช้าวันเสาร์เนี่ย ผู้ต้องสงสัย
ลงมาทานข้าวที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้าน
แล้วตำรวจเขาไปเจอระหว่างทางมีปืน
เป็นปืนลูกซองสั้นตกอยู่กลางป่าหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่เขาเลยคาดว่าเนี่ยน่าจะเป็นอาวุธ

ตำรวจไปคุมตัวลูกของตาโดมมาได้
คือนายพุทธพิมิตรอายุสี่สิบปี
ก็ไปคุมตัวลูกชายเป็นลูกชายคนโตนะคะมาสอบสวน
ทีนี้ลูกเปิดเผยบอกว่าพ่อเป็นคนยิงสองสามีภรรยานั้น
แล้วลูกชายคนโตก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวลูกชายก็เอาฟางไปให้วัวกินอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักห้าสิบเมตร
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังปั้งนัดหนึ่ง
ลูกชายก็วิ่งมาดูปรากฏว่าภาพที่ลูกชายเห็น
เห็นว่าพ่อกำลังใช้ปืนลูกซองยาวยิงสองสามีภรรยานั้น
แล้วลูกชายบอกด้วยนะคะว่าตอนนั้น
เห็นทางฝั่งคนที่ถูกยิงที่เป็นสามีเนี่ยยืนอยู่นะยังยืนอยู่
แล้วก็พูดว่ามึงยิงกูทำไมขออภัยคุณผู้ชมคือพูดแบบนี้เลยครับ
หลังจากนั้นค่ะส่วนทางด้านภรรยาที่โดนยิงคือนางอนงเนี่ย
ลูกชายบอกว่าไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่านางอนงเนี่ยฟุบไปตอนไหน
เพราะว่าจังหวะนั้นพอเห็นพ่อยิงเสร็จแล้วปั๊บ
วิ่งเข้าไปห้ามพ่อเลยพ่อมีการบอกด้วยนะ
จะให้ลูกชายช่วยยิงอีกแต่ลูกชายก็ไม่ทำตามค่ะ
แล้วพยายามจะเข้าไปแย่งปืนจากพ่อมา
พอไปแย่งปืนยื้อยุดฉุดกระชากันก็มีเสียงปืนลั่นขึ้นอีกนัดหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นพ่อก็บอกว่าให้ลูกวิ่งหนี
ด้วยความตกใจค่ะก็เลยวิ่งหนีไปในป่า
ห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตรแล้วพ่อก็วิ่งตามมา
แล้วระหว่างนั้นพ่อก็ให้ลูกชายถือปืนลูกซองยาวเอาไว้
จนมีชาวบ้านมาเจอทีนี้พอตั้งสติได้
ลูกชายคนโตบอกว่าก็เลยเอาปืนคืนให้พ่อ
แล้วบอกพ่อว่าพ่อถ้าพ่อทำเนี่ยพ่อต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พ่อทำนะ
เพราะว่าผมไม่ได้ไปก่อเหตุกับพ่อด้วย
หลังจากนั้นค่ะพ่อลูกก็แยกย้ายกันไป
ตอนเย็นของวันเสาร์คือวันที่เกิดเหตุนี่แหละ
ก็กลับเข้ามาบ้านแล้วลูกชายก็บอกว่า
นี่แหละพอผมกลับมาบ้านผมก็โดนตำรวจคุมตัวมาสอบสวน
ผมยืนยันนะว่าตัวผมเนี่ยกับน้องชายของผมคือนายอำนาจ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงสองสามีภรรยา

แล้วที่น้องชายของผมถูกคุมตัวมาด้วย
เป็นเพราะว่าตำรวจไปตรวจปัสสาวะ
แล้วไปเจอปัสสาวะเป็นสีม่วง
คือมีสารเสพติดก็เลยคุมตัวน้องชายมา
ทีนี้คุณผู้ชมจากข้อมูลทั้งหมด
ที่เราไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้เช้าวันนี้ตำรวจเตรียมแล้ว
จะออกหมายจับตาโดมพิมิตรอายุเจ็ดสิบหกปี

ก็จะไปขอหมายจับต่อสารจังหวัดลำปาง
แต่ยังไม่ทันไปดำเนินการขอหมายจับเลยนะคะ
ตาโดมเนี่ยก็เดินทางมามอบตัวที่สพแม่เมาะ
มาตอนเก้าโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ
มาพร้อมกับญาติก็จะมอบตัว
ทีนี้ตำรวจก็นำตัวตาโดมผู้ก่อเหตุเข้าห้องสอบสวนทันที
เบื้องต้นก็รับสารภาพว่าเป็นคนยิงจริง
หลังจากก่อเหตุแล้วก็หนีไปแล้วก็ทิ้งปืนอยู่ในป่าที่สวนของเขา
ส่วนปมเหตุเนี่ยตาโดมก็บอกว่ามาจากความขัดแย้งเรื่องที่ดิน
แล้วก็บอกด้วยว่าลูกทั้งสองคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ตำรวจก็จะสอบสวนรายละเอียดหลังจากนี้ต่อไปแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ